ตามต่อที่นครพนมจำได้ใช่ไหมที่เราเปิดคลิปไป
ที่ไอ้พลุอะพลุที่เขาบอกว่า จริงๆ ในงานไม่ จริงๆมางานไม่มีนะที่ประชุมอะอ๋ออ๋อ ระเบิด
ไอ้ภาพนี้ เขาบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดนะ ค่ะ
แล้วมันมีอีกภาพหนึ่งที่มันปุ้งปั้งปุ้งปั้งปุ้งปั้งขึ้นมานั่นน่ะ เออ
อันนั้นก็ผิดพลาดเหมือนกันเอาไปดูต้นเรื่องหน่อยฮะ
อุ้ยอันนี้หน้าเวทีเหรอเนี่ยเนี่ย

นี่คือลานพนมนาคาริมน้ำโขงเขตเทศบาลเมืองนครพนม
ที่เขาจัดงานลอยกระทงประจำปีหกห้ากัน
คือใครมองก็นึกว่าอ๋อโอเค

มันจะมีพลุบึ้มบั้มบึ้มบั้มขึ้นมาข้างหลัง

แต่มันคือความผิดพลาดครับคุณผู้ชม โอ้โห
ด้านหลังเวที เห็นไหมจริง ๆ วิถีของการพุ่งของพลุมันแปลกๆนะ ฮะ อืม นี่ แล้วบางลูกน่ะมันแตกมาหน้าเวที ปกติพลุต้อง พุ่งขึ้นฟ้า ใช่
เห็นไหม เออมันแตกมาหน้าเวที โอ้ใช่ แล้วพี่เบิร์ดดูช็อตหลังเวทีสิที่กล้องมันไหวกล้องมันสั่นแล้วอะ คนเสื้อขาวๆที่เหมือนกับเขาไปจุดพลุไปเตรียมพลุคน เออ
เดินอยู่แถวนั้นไม่ได้มีการกั้นอะไรเลยนะ
แล้วพอมันพุ่งมาหน้าเวทีบางทีมันแตกกระจายออกมาอย่างเนี้ย คนที่ยืนอยู่หน้าเวทีก็อาจจะงงๆอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยจริงเหรอ ฮะ
จะจัดงานกันอย่างนี้จริงๆเหรอสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมอัปเดตตัวเลขผู้บาดเจ็บหน่อยนะ เมื่อวานเราบอกไว้สิบสอง
ง เออแล้วก็ปังปีนาศเลย มีพ่อค้าขายลูกโป่งคนหนึ่งชื่อคุณเอเขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วนะแล้วเขาก็เป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บโอ้โหนี่จังหวะที่พลุมันระเบิดคุณผู้ชมดูดิ โอ้ยควันขโมงเลยนี่คือภาพใหม่ที่เพิ่งได้มาเลยนะ ค่ะ
เขายืนขายลูกโป่งอยู่ห่างจากจุดที่เขาจุดพลุกันไม่กี่เมตรเอง
จังหวะนั้นคนงานกำลังจุดพลุแล้วจู่

มันตกลงมาบนพื้นแล้วก็ระเบิดตู้มเลย

ตำรวจสพเมืองนครพนมเนี่ยไปเอามาเลยไอ้คนจุดพลุชื่อว่านายเพิก

นี่เขาตัวเขาเองก็เดินกระย่องกระแย่ง เหมือนกันนะ ค่ะ กระย่องกระแย่งเหมือนกัน ในเพิกเนี่ยบอกเขาถูกว่าจ้างให้มาจุดพลุใน
กระย่องกระแย่งเหมือนกัน

อย่างที่เห็นคุณผู้ชมพี่เพิกพี่ไปดัดแปลงอะไรหรือเปล่า
เขาบอกเปล่านะเขาไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลย
แล้วเขาไม่ได้ทำอะไรที่มันจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุใดเลย

มันเป็นยังไงมันถึงระเบิดครับ มันไม่พุ่งมาข้างบนครับ ฮะ มันไม่พุ่งข้างบน

พลาดในการจุดหรือเปล่าหรือว่ายังไง แล้ว เราเราเราเคยจุดพลุมาก่อนไหม เคยอยู่ใช่ไหมครับ อ๋อ เคยเคยจุดมาหลายรอบแต่มัน เคยอยู่ครับ
ไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหม พูดมันไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าเราจุดผิดพลาด โอ้โหพี่เพอก็เดินกระเพกกระเพกขึ้นรถตำรวจไปเลยนะ
หลังจากนั้นครับตำรวจก็นำตัวพี่เพิกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
มีการแจ้งสามข้อหาคือทำให้เกิดระเบิดจนเกิดอันตรายแก่ร่างกายและทรัพย์สินของผู้อื่น
แล้วก็มีข้อหาทำให้เกิดเสียงดังจนผู้อื่นตกใจกลัว
และข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

เพราะว่าท่านนายกเทศมนตรี เทศมนตรี
นายกรัฐมนตรีบอกว่าในการประชุมไม่มีไม่เอา

ว่าแบบเป็นเหมือนกับคนหวังดีอยากให้งานสนุกใช่
ถ้าเสนอก็ต้องมารับผิดชอบด้วยนะเพราะมีคนเจ็บ